จากเหตุการณ์ที่สองแม่ลูกนะคะเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ไปใช้ท่อนเหล็กทุบตีรวมทั้งใช้น้ำร้อนไปสาด
แม่ค้าขายชานมไข่มุกกรณีแย่งที่ทำกินกันแย่งจุดขายของกัน
แต่เมื่อวานนี้ผมได้สัมภาษณ์ลูกสาวของผู้เสียหายที่ถูกน้ำร้อนสาดแล้วก็ทุบตี

ลูกสาวเขาบอกว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิดเรื่องของการแย่งไม่ได้เกิดขึ้น
เป็นการพูดของแม่ตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของจะไปขายของที่ตลาด
นัดไปจองพื้นที่การขายกันแต่ปรากฏว่าน่าจะเป็นการได้ยินและเข้าใจผิด
ว่าจะไปแย่งที่ขายของกันจึงเกิดเป็นเหตุการณ์นี้
แล้วก็ได้ร้องเรียนผ่านโซเชียลมีเดียบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้ว
ทำไมสองคนนั้นยังลอยนวลอยู่นะคะ
เราไปสอบถามตำรวจนะคะตำรวจบอกว่าไม่ได้ลอยนวลนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมเป็นรอบที่สองแล้ว
แล้วก็แจ้งข้อหานักด้วยนะคะ
หลังจากช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะมีการเรียกตัวสองแม่ลูกที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายคู่อริ
ก็คือแม่ค้าขายชานมไข่มุกจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
นำตัวเข้าสอบปากคำนะคะแล้วก็ปล่อยตัวกลับไปในช่วงบ่าย
ทีนี้พนักงานสอบสวนสพนครศรีธรรมราชเรียกตัวมาอีกครั้งค่ะ
ทั้งสองคนนะคะก็คือนางสมศรีโชจรูนเดชและนางสาวสุวราโชเจริญเดช
เป็นสองแม่ลูกนะคะเข้ามาสอบปากคำในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปฟังเสียงทั้งคู่ก็คือสองแม่ลูกที่เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่ว่าเป็นการเล่าเหตุการณ์ก่อนที่จะเข้าพบกับตำรวจในช่วงบ่ายนะคะ

เพราะหนูเห็นแต่เขาคนเดียวตอนนั้นอารมณ์มันขึ้นแล้ว

แค่บอกให้เขาหยุดได้แล้วไม่หยุดสักทีนึงเลย
เขาคือเป็นเกือบสองปีแล้วที่เขาด่าหนูมา
เขาจะเอื้อมมีดแล้วก็หนูก็วิ่งตามไป
แล้วก็หนูก็ผ่านหม้อไปนะค่ะ
แล้วก็แม่ก็วิ่งตามมาคือหนูกับแม่

ถ้าเขาได้มีดมาหนูกับแม่ก็คือโดนแทงแน่

แม่ก็เลยจับเวียงไปเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ช่วงชุนละมุนนะคะไม่ได้ตั้งใจค่ะ
กระแสข่าวมันว่ามีการเตรียมน้ำร้อนถึงขนาด

คุณแม่มองยังไงบ้างกับกระแสข่าวนี้

มันเฉพาะหน้าค่ะไม่ได้เตรียมตัวค่ะ
เรื่องของน้ำร้อนหลายคนก็มองว่า
ถามว่าเป็นน้ำร้อนจากหม้อก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า

ผมก็ถามไปน้ำร้อนเป็นน้ำร้อนจากหม้อก๋วยเตี๋ยวไหม
ลูกสาวผู้เสียหายบอกว่าเป็นน้ำร้อนจากร้านขายยำ

เป็นร้านขายยำที่เขาก็มีหม้อลวกเหมือนกัน

น่าจะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เมื่อสักครู่นี้
แม่ลูกร้านขายก๋วยเตี๋ยวบอกคว้าอะไรมาได้คว้าเลย
คว้าน้ำได้คว้าสาดเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
และหลังจากที่พูดคุยแบบนี้เสร็จแล้ว

ตำรวจเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมรอบที่สอง
ทีนี้พอให้ปากคำเสร็จแล้วตำรวจควบคุมตัวเลยนะคะ
คุมตัวทั้งสองคนไปที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยยื่นคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหาทั้งสองคนค่ะ
โดยในคำร้องขอฝากขังพนักงานระบุว่า
ผู้ต้องหาคดีนี้ได้ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยญาติของผู้ต้องหาก็นำหลักทรัพย์นะคะ
เป็นเงินสดสามหมื่นมาขอยื่นประกันตัวทั้งสองคนเหมือนกันนะคะ
ซึ่งสารก็พิจารณาแล้วได้อนุญาตให้ประกันตัวออกไปทั้งสองคนค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอดิศักดิ์เทพวันเป็นผู้กำกับนะคะของสพนี้บอกว่า
เหตุที่ส่งตัวสองแม่ลูกไปฝากขังที่ศาลนะคะ
เพราะว่าได้รับการประสานจากโรงพยาบาล
ซึ่งเป็นข้อมูลเป็นการตรวจร่างกายของผู้ที่เสียหาย

ผลตรวจร่างกายสรุปออกมาแล้วว่า
ได้รับอันตรายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส

ทำให้เข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้า
มีอัตราโทษจำคุกหกเดือนถึงสิบปี
แล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดมาประกอบสำนวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ซึ่งก็พบว่าผู้ต้องหาก่อเหตุในลักษณะไร้ความปรานีค่ะ
นางสาวสุวราซึ่งเป็นลูกสาวใช้ไม้แล้วก็ใช้เหล็กไปทุบตี
ส่วนนางสมศรีผู้เป็นแม่ใช้น้ำร้อนราดซ้ำ
ซึ่ง สาเหตุเขาบอกว่าเป็นแค่การกระแนะกระแหนในเรื่องของการ

ก็บอกว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุ
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะที่จะให้การภาคเศษ
ก็คือตลอดสองครั้งที่เขาให้ปากคำ
เขาก็คือรับบางเรื่องไม่รับบางเรื่องนะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาค่ะตำรวจบอกแบบนี้
แต่ว่าการดำเนินคดีทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐาน
ตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ
เรื่องความเป็นธรรมเพราะว่าลูกสาวของผู้เสียหายก็ร้องออกมา
บอกไม่ได้รับความเป็นธรรมไปแจ้งตำรวจแล้ว

เมื่อวานลูกสาวบอกว่าหนูมีคลิปเสียงด้วยนะ

วันเดียวเมื่อวานนี้นำตัวไปสอบปากคำสองรอบ

ถือว่ามีความคืบหน้าทางคดีนะครับ